เมื่อวานนี้นะคะคุณแม่ลูกสองค่ะ
เป้ยปานวาดแน่นอนว่าหลายคน
ฮือฮาในเรื่องของโพสต์ก่อนหน้านี้
เวณเต้านมแตกจนทำให้น้ำนมที่ปั๊มออกมา

ตกใจอยู่เหมือนกันนี่เราต้องเปลี่ยนสีภาพนิดนึงนะคุณผู้ชมนะแม่เป้ยบอกว่าเกิดจากความเข้าใจผิดกันนั่นเองนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยและในงานนี้เองค่ะแม่เป้ยบอกเลยว่าเดี๋ยวฉันจะ
คืนจอในรอบเจ็ดปีค่ะ
ต้นปีหน้ารอดูละครของพี่เป้ยได้เลยในไทยเนี่ยหนึ่งเรื่อง
ไปฟังแม่เป้ยหน่อยจ้า
เข้าใจผิดว่าการปั๊มแรง

จะทำให้เราเคลียร์เต้าได้ดีที่สุด
เข้าใจผิดแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ก็คือเส้นเลือดฝอยแตกแล้วก็หัวนมแตกค่ะ

บทบาทก็ก็แซ่บแน่นอนค่ะเพราะว่าพยายามพยายาม
คุยกับผู้จัดนะคะว่าขอแซ่บนะคะ
ผู้จัดก็บอกว่าเออถ้าไม่แซ่บไม่กล้าให้เป้ยเล่นจริงค่ะ